ส่วนฝั่งพักประชาธิปัตย์เองค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวสิบห้าพฤษภาคมนี้จะมีการเลือกหัวหน้าแล้วนะคะ
มีคนขอชิงตัวขอชิงตำแหน่งหัวหน้าพักเนี่ยสี่คน
รายชื่อมีอะไรบ้างคุณผู้ชมสี่คนที่ขอลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์มี
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์นายเฉลิมชัยศรีอ่อน เอามาเป็นเลขาธิการ
นายกรจาติกวนิษฐ์มีนายชัยวุฒิบรรณวัฒน์เป็นเลขาธิการ
นายอภิรักษ์โกสะโยธิน มีนายสาธิตวงหนองเตยเป็นเลขาธิการ
และนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค มีนายถาวรเสนเนียมเป็นเลขาธิการ
จริงชื่อตัวชื่อคนที่จะเสนอตัวเป็นหัวหน้าพักก็ส่วนหนึ่งนะ

ทิศทางมันก็ค่อนข้างจะเห็นอยู่เหมือนกันว่าใครไปทางเวย์ไหนบ้างอะนะคะ
ซึ่งบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะนายกรและนายพิรักษ์และนายพีรพันธ์เนี่ย
ออกมาแสดงวิสัยทัศน์ในการทำงาน
และทิศทางของพักหลังเลือกตั้งให้กับสสภาคใต้ประกอบการตัดสินใจ

คืออยากให้พักเนี่ยทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก
ไม่ว่าจะเป็นการใช้โซเชียลมีเดียเข้าถึงประชาชน
การวางนโยบายและการวางตัวผู้สมัคร
ส่วนนายจุรินไม่ได้เข้าแสดงวิสัยทัศน์อะไรนะคะ
เพราะว่าติดภารกิจลงพื้นที่หาเสียงกับสมาชิกที่ขอนแก่น
และอีกหนึ่งกระแสที่ยังเป็นกระแสไม่เลิกกับกระแสถล่มกรกต.
เรื่องสูตรคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อที่จัดสรรให้กับ ยี่สิบหก พัก
พักเล็กสิบเอ็ดพักได้ไปคนละหนึ่งที่นั่ง
ล่าสุดประชาธิปัตย์ก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเอาผิดกกตด้วย
เพราะถือว่าขาดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด ที่ใช้สูตรคำนวณนี้ให้พรรคเล็กได้เก้าอี้
ทำให้ประชาธิปัตย์ถูกตัดคะแนนไปกว่าสองแสนคะแนน
เช่นเดียวกับนายสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะก็บอกเหมือนกันว่ากกตสอบตกนะ
คิดคำนวณหายไปขั้นตอนหนึ่งลองกลับไปคิดใหม่ไหมแล้วก็เรียกร้องให้พรรคต่างๆที่เสียหายไปดำเนินการเอาผิดกับกกตด้วย
ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยนอกจากประชาธิปัตย์แล้วเนี่ยคนที่เห็นพ้องต้องกันว่าคำนวณไปแล้วคะแนนเขามันลดเนี่ย
เพื่อไทยก็มีอนาคตใหม่ก็มี อืมก็จับตา